ทองมีหญิงสาวคนหนึ่งเขาบอกว่าอยากให้หมอปลามาช่วยให้หน่อย
มาปราบพูดผีวิญญาณร้ายแก้อาถรรพ์ที่บ้านของญาติเขาให้หน่อย

คือบ้านหลังนี้เนี่ยอยู่ที่อ่างทองนะฮะ
แล้วมีบาดพระเป็นบาดพระที่แตกแล้วเนี่ย
ฝังอยู่ที่ใต้ถุนบ้านหลังนี้นานแล้ว
อาถรรพ์ที่เจอก็คืออย่างนี้
เวลาที่ในครอบครัวมีใครคลอดลูกแล้วออกมาเป็นเด็กผู้ชาย
จากนั้นจะมีคนในครอบครัวตายทันที
ลักษณะเวียนเป็นตัวตายตัวแทนแบบนี้อยู่เรื่อย

คุณกิติศักดิ์วิราชัยเจริญสุขผู้สื่อข่าวของเรา
วันนี้ก็เลยไปที่บ้านหลังนี้เลยนะครับ
อยู่ที่หมู่บ้านคลองประโคนอำเภอวิเศษชายชาญจังหวัดอ่างทอง นี่
ท่านผู้ชมครับ ก็เหมือนกับที่ เล่ามาสักครู่นี้เขาบอก มี
บาดฝามีบาดที่ฝาฝาบาดแตกอะนะฮะ ที่คนในครอบครัวเนี่ย เขาเอามา
ฝังกันเอาไว้นะครับแล้วมันก็มีเรื่องที่คนในครอบครัวเขา
กลัวอยู่นะคือว่ากันว่าบ้านหลังนี้มีคนเอาฝาบาดแตกมาโปรย
นะแล้วก็เอาศพทารกแท้งมาฝังใต้ต้นมะขามเทศก็เลยจะมี
วิญญาณหรือเปล่าเป็นบ้านไม้ที่ยกพื้นสูงเก่าแล้วนะครับ คนที่
อยู่ที่บ้านนะฮะคือคุณสันตินะซึ่งขอความช่วยเหลือไปเนี่ยเขา
บอกว่าคนที่ขอความช่วยเหลือจริงคือหลานสาวของเขาอยู่ต่างจังหวัด
แต่ตัวเขาเนี่ยอยู่บ้านหลังนี้คนเดียวมาหลายปีแล้วก็ไม่เห็นเคย
เจอผีสางวิญญาณอะไรนะแต่เคยได้ยินว่ามีคนเอาบาดพระแตกมา
ฝังไว้ที่ใต้ถุนบ้าน เอาศพทารกที่แท้งมาฝังใต้ต้นมะขามเทศ
แต่ไม่น่าจะเกี่ยวกับเรื่องที่ทำให้คนในครอบครัวเสียชีวิต
ว่าอาถรรพ์อะไรนะบาดพระแตกคงไม่ใช่ต้นตออะไรหรอกเดี๋ยวฟัง

แต่ก่อนพอกินเหล้ากันแล้วมันก็ธรรมดาแหละเพราะว่าความคิดมันก็แตกต่าง
กันหมด ทะเลาะเบาะแว้งตีกันอย่างนั้นแต่ตอนนี้ไม่มีอะไรแล้ว
คือคนโตก็กินเหล้าตาย คนที่ตายคนที่สองนั่นก็ นั่นแหละพอเขาไม่มีเรื่อง
มีปัญหาอะไรก็ถูกลุกหลง นั่นแหละอันนี้คือเรื่องจริงตอนนี้เหลือ ผู้ชาย สี่
นี่ฮะคือพี่สันติเขาอยู่ที่บ้านหลังนี้เจ้าของบ้านเขาบอกก็คนนึง
ก็กินเหล้าตายอีกคนก็มีเรื่องตายมันไม่เกี่ยวหรอกตัวตายตัวแทน
อะไรนะก็ไม่เห็นเคยเจออะไรเลยไม่รู้เอ๊ะทำไมญาติถึงแบบ
ไปบอกหมอปลาสองพ่อลูกที่เป็นญาติกับคุณสันตินะฮะแต่เขาอยู่โคราชนะเขาส่งข้อความไปบอกหมอปลานะ
เดี๋ยวฟังหน่อยนะฮะว่าเขาส่งข้อความไปบอกเนี่ยเพราะอะไรยังไง
คือสมัยก่อนเลยอะที่พ่อแม่อยู่เนี่ยลูกหกคนแล้วก็ลูกสาวสองผู้หญิงสองคน
พี่น้องจะไปรวมกันได้ทำบุญแต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่แล้ว
ต่างคนต่างไปต่างคนต่างอยู่มีแต่ว่าพอปรึกษากันสองคำสามคำ
ก็มีแต่ความทะเลาะกันคือว่ามันมีเคสหนึ่งอีกเคสหนึ่ง
ว่าลูกผมเนี่ยเกิดเป็นลูกผู้ชาย
ทีนี้ถ้าเกิดว่าเด็กที่เกิดเป็นลูกผู้ชายเนี่ยมันจะมีญาติพี่น้องในครอบครัวผมนี่แหละ
ไม่ใครก็ใครมันต้องเสียไปสักคนหนึ่ง
ทีนี้การเสียของแต่ละคนมันไม่เสียการตายโหงหมด ไม่มีการตายธรรมดา
ถ้าตรงกับเคสที่ว่าเด็กเกิดผู้ชายนะใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเป็นผู้หญิงไม่เป็นไร
ทีนี้ก็ขอความกรุณาให้หมอปลาได้มาช่วยดูปัดเป่าให้ที

หลักเลยก็คือพ่อแม่ทางครอบครัวพ่อค่ะจะทะเลาะกันบ่อย
เรื่องเล็กน้อยก็เป็นเรื่องใหญ่อย่างนี้ค่ะ
เห็นมาตั้งแต่เด็กใช่ค่ะแล้วเรามีวิธีแก้ยังไงฮะ

แก้เคล็ดตอนนี้เรื่องตัวเล็กเหรอคะใช้นามสกุลแฟนค่ะ อ๋อ

สบายใจแค่ยี่สิบสามสิบเปอร์เซ็นต์

แต่ว่าคนที่บอกหมอปลาไปเนี่ยไม่ใช่คนที่อยู่ในปัจจุบัน
หมอปลาบอกว่าถ้าฟังจากเรื่องราวเนี่ย
โบราณเขาบอกว่าหากไม่ชอบใครโกรธใครเกลียดใคร
ให้เอาบาดพระเนี่ยไปโยนทิ้งไว้ใต้ถุนบ้านนั้น

ร้อนรนและก็อยู่กันไม่ได้
ผมก็ไม่กล้าพูดอะไรได้มากเพราะเรายังไม่ลงพื้นที่
ว่าแท้ที่จริงแล้วว่าแท้จริงแล้ว
เคสที่เกิดขึ้นน่ะเกิดจากอาถรรพ์บาดแตกหรือเปล่า
หรือมีการตัวตายตัวแทนเกี่ยวกับลูกผู้ชาย
อันนี้ผมขอลงพื้นที่ก่อน
ส่วนที่มีการฝันเห็นคนตายเนี่ย

คิดมากว่าจะมีการเอาชีวิต

แล้วก็หลานสาวที่บอกหมอปลาไปด้วยจะไปด้วยกัน